จากที่มีคนร้ายเข้าไปเจาะตู้เซฟของธนาคารกรุงเทพสาขาย่อยชะอำ
แล้วก็ได้เงินไปกว่า สิบ ล้านบาทนะครับ
ผู้บริหารธนาคารกรุงเทพยืนยันว่ามีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยทรัพย์สินอย่างแน่นหนาครับ
ส่วนในเรื่องคดีคืบหน้าไปแล้วเกือบร้อยละแปดสิบนะครับ
ตำรวจมั่นใจว่าเป็นฝีมือของคนไทยไม่ใช่ชาวต่างชาติ
แล้วก็ยังไม่ทิ้งประเด็นที่คนร้ายอาจจะเป็นคนไหนที่รู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดีครับ
พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
ลงพื้นที่ตรวจสอบธนาคารกรุงเทพสาขาย่อยชะอำจังหวัดเพชรบุรี
หลังถูกคนร้ายใช้แก๊สไฟจอดตัดตู้เซฟของธนาคาร
นำเงินสดออกไปได้เกือบ สิบเอ็ด ล้านบาท
ผลตำรวจเอกปัญญาให้ความสนใจเส้นทางที่คนร้ายลักลอบเข้าธนาคารเป็นอย่างมาก
เพราะใช้ประตูด้านหลังอาคารข้างเคียง
ลักลอบปีนขึ้นไปบริเวณชั้นสามที่เป็นดาดฟ้า

ทำลายประตูทางเข้าชั้นสามของธนาคาร
แล้วลงไปตัดสัญญาณเตือนภัยทุกชนิดก่อนเจาะตู้เซฟ
จากนั้นได้ประชุมร่วมกับชุดสืบสวน
ซึ่งได้รวบรวมข้อมูลทุกด้านทั้งภาษณะคนร้าย
รถต้องสงสัยที่กล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้ได้
รวมถึงเส้นทางหลบหนีรูปภัณฑ์สันธาร

บริเวณริมถนนเพชรเกษมทั้งขาล่องใต้

ที่คาดว่าคนร้ายใช้เป็นเส้นทางหลบหนี
และตรวจสอบหมวกสีแดงที่คนร้ายสวมใส่
ว่ามีร้านค้าใดจำหน่ายบ้าง
เบื้องต้นพลตำรวจเอกปัญญาบอกว่า
คดีมีความคืบหน้าไปแล้วเกือบร้อยละแปดสิบ
จากข้อมูลการสืบสวนมั่นใจว่า
เป็นฝีมือของคนไทยไม่ใช่ชาวต่างชาติ
ส่วนประเด็นคนร้ายเป็นคนในธนาคาร

มั่นใจจะจับกลุ่มคนร้ายได้อย่างแน่นอน
เท่าที่เขาทำมาแล้วขนาดนี้ก็คืบหน้าไป
ผมเชื่อว่า เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีความชัดเจนมากขึ้น
นะครับ ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ท่านอาจจะขอความร่วมมือ

ขณะนี้ก็พยายามเก็บ รายละเอียดของคดีนะครับ
เรื่องยานพานะเรื่องอะไรต่าง

ด้านนายทวีลาบฤทธาพิรม

ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน

และยอมรับว่าในภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว
มีโอกาสที่ธนาคารจะถูกโจรกรรมบ่อยขึ้น
และไม่ใช่แค่การเจาะตู้เซฟเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน